เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สุพรรณบุรีมีเหตุรถขนขยะติดลมภายในบ่อขยะนะครับ
ขณะที่นำขยะไปทิ้งแต่ว่ารถจอดอยู่ใกล้กับจุดที่มีไฟไหม้กองขยะ
ทำให้ไฟลุกลามมาที่รถขยะด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลด่านช้างระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถขนขยะที่ติดลมอยู่กลางบ่อขยะเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ในพื้นที่หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จทำให้รถได้รับความเสียหายทั้งคัน สอบสวนนายอำนาจเอี่ยมจันทร์อายุ สามสิบเก้า ปีคนขับรถขนขยะทราบว่าก่อนเกิดเหตุขนขยะจากโรงงานแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่ารถติดลมจอดอยู่ห่างจากจุดที่มีไฟไหม้ขยะไม่ไกลนัก
เกรงว่าไฟจะลุกลามจึงรีบออกไปตามคนมาช่วยเข็นรถขึ้นจากลม
แต่พอกลับมาก็พบว่ารถถูกไฟไหม้ทั้งคัน
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟที่ไหม้บ่อขยะจนมอดสนิท
เคลื่อนย้ายรถขนขยะออกจากจุดเกิดเหตุ

เปิดไฟกระพริบจอดอยู่ริมถนนสาย สามสี่ศูนย์ ชัยนาทสุพรรณบุรี
ตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
จู่มีรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกัน
ทำให้รถคันแรกเสียหลักล้ม
ส่วนอีกคันที่ซ้อนกันมาสองคนพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างจัง
คนขับขี่เสียชีวิตติดอยู่ท้ายรถ
นอนหมดสติอยู่บนถนน ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ลุกเดินเข้าข้างทาง หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์คาวาซากินินจาสีเขียว ชนอัดติดท้ายรถบรรทุกสิบล้อ โดยมีนายสุจินต์บัวผันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนขับขี่เสียชีวิตในสภาพนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์

ขณะที่คนซ้อนเป็นหญิงอายุ ยี่สิบหก ปี

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากส่งลูกชิ้น

เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขี่อยู่เลนซ้าย
ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุกจนเสียชีวิต

เหตุรถตำรวจสพท่าลี่เสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
อยู่ร่องน้ำริมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่ง
ใกล้กับบ้านตู่โกบตำบลโกกดูอำเภอเมืองเลย

ภายในรถพบร้อยตำรวจเอกนิพนธ์บุญเรืองรองสารวัตรสอบสวนสพท่าลี่

โดยก่อนเกิดเหตุตำรวจทั้งสองนายเพิ่งกลับจากราชการ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น
รถจึงเสียหลักพุ่งชนเสาหลักลาย
ก่อนพลิกคว่ำตกร่องน้ำข้างทาง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งสีดำกำลังขับข้ามถนนไปอีกฝั่ง
แต่จู่ก็มีรถกระบะสีขาวขับมาทางตรงพุ่งชนด้านหน้าอย่างจัง

ทำให้รถพังเสียหายสามคัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงแยกวัดป่าแดง

ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ตำรวจจะเรียกมาให้ปากคำอีกครั้ง
ปิดท้ายด้วยคลิปเตือนภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะได้รับสัญญาณไฟเขียว
ค่อยขับตามรถคันหน้าไป
แต่พอจะข้ามแยกดังกล่าวปรากฏว่า
มีรถพ่วงขับฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว
โชคดีที่คนขับเบรกได้ทัน

จุดเกิดเหตุอยู่ทางเข้าหมู่บ้านหนองบัว

ซึ่งแยกแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน
จึงเตือนผู้ใช้เส้นทางเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น